ก็มีอยู่เหมือนกันค่ะแต่ว่าจะว่าว่า
คุณผู้ชมค่ะหลายคนบอกว่ามีเพื่อนซีแบบว่ารู้ใจ
บางคนก็มีเพื่อนซีไว้คอยขัดใจก็มีเหมือนกัน
อย่างคู่นี้บอกเลยว่าแต่ละคนแต่ละคู่ขอร้องเลย
อย่าเจอกันบ่อยเจอแล้วมันปวดหัวนะคะ
เริ่มกันที่ตัวตึงสายตลกก่อนเลย

แล้วก็พี่บอลเชิญยิ้มพี่แจ๊คดูภาพ

นี่ซี้กันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเล่นกันแต่ละที

ประหนึ่งว่าเป็นเหมือนแบบญาติพี่น้องคลานตามกันมาชาติปางก่อนเลย
มุกตลกโบ๊ะบะบอกเลยว่าสบายใจหายห่วงค่ะ
รับส่งกันแบบเข้ากันดีมองตารู้ใจ
นี่เป็นไงโดยเฉพาะการอำกันเรื่องสาว

ผลัดกันแฉอยู่เรื่อยเลยแล้วแบบนี้แหละถูกใจแฟนคลับเหลือเกิน
เพราะว่าอะไรดูทั้งพี่บอลพี่แจ๊ดมีพิรุษทั้งคู่
เออเองก็ไม่ได้ดีกว่าค่าเท่าไหร่
เออนะคะด้านหลังเมื่อสักครู่ที่ใส่ชุดตะข่ายคือใครคะ
ใครก็ไม่รู้นะฮะ
ส่วนเอ็นเตอร์เทนแฟนหน้าเวทีเนี่ยไม่เคยทำให้ผิดหวัง

แล้วบอกเลยว่าตัวตึงตัวหนึ่งเนี่ยมากองรวมกันอยู่ตรงนี้แล้ว

คนไม่ชอบยังไงก็ไม่ใช่เออ เอาต่อเนื่องกันเลย เขาควรอยู่ด้วยกันตลอดไป จริง
คู่นี้นะคะคู่นี้ก็เหมาะสมเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
คู่นี้เขามาเหนือเมฆนะเพราะว่านี่จำได้ไหมตำนานสลับนามสกุลไงเออ
เบิ้ลห้วยไล่นะคะกล้องปทุมราช บางทีก็เป็นกล้องห้วยลาดก็มี เออนะคะมันชักจะงงไปกันใหญ่แล้วคุณผู้ชม
ส่วนงานจ้างคู่นั้นนัมเบอร์วันยืนหนึ่งเลยจ้ะ

อันนามิกะออ

พี่นั่นไงว่าแล้วช็อตถีบต้องมาฉันว่าแล้ว

กับไอ้ภาพเมื่อกี้ที่จุ๊บกันนะคะบอกว่าเออก็เหมาะสมกันดีอะไรอย่างนี้

ก็อยู่บ้านตัวเองก็ดีอยู่แล้วนะเออนะคะแต่ว่า
บ้านหนุ่มกล้องเนี่ยเหมือนเป็นบ้านตัวเองเลย

เขายกคงยกข้าวยกส้มตำ

กดกิ่งบ้างนะตะโกนเรียกบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออนะ

แต่นี่แสบสุดคือปีนทำไม

เขาไม่ได้ล็อกจะปีนทำไม

เชอรี่พี่แจ๊คเพื่อนเนี่ยมันเท่ากับภาระหรือเปล่า

เวลาพูดอย่าหันไปมองหน้าพี่แจ๊คเขาพี่แจ๊คเขาโตก่อน

เปิด แตกก่อน

ตานี่คือซื้อ กูนอนก็เที่ยงคืน
ตื่นมาเที่ยงคืนยี่สิบเอาของมาฝากนี่

เมื่อกี้ระเบียงบ้านนะจ๊ะไม่ใช่ทานชานบ้านแหมห้อยขาอย่างชิว แต่ที่แน่

ที่ สี่สิบสามทับสองแปดแปด ค่ะ ตาดี

ก็ต้องจ๊ะกับเอม

กับจ้านงพนีแล้วก็เอมวิทยาวัฒน์เพื่อนสาว

พูดถึงชื่อคู่นี้บอกเลยไม่ผิดหวังค่ะ
กรีดออกมาเลือดเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บนะคะ

ไม่ล้มจนเข่าอ่อนก็ไม่ยอมกลับบ้านจริงค่ะ

คุณผู้ชมส่วนเวลาที่ไม่มีงานโชว์นั้นนะคะ
คู่นี้เขาก็ยัง

มันจะเสียคอนเซ็ปต์แต่ละเรื่องเนี่ยชวนปวดหัวทั้งนั้น
ไม่เชื่อไปชมคลิปจ้า

แล้วเวลาเขาไปเที่ยวก็ต้องแบบว่าทานอ่อม อ่อมอ่อมอะไรคะ

ใช่ไหมมีคุณจ๊ะมีคุณเอมแล้วก็มีคุณ พิมรี่พายคุณพิมพ์ริพาย